และในวันนี้ก็ได้เกิดเหตุสลดนะครับ
เมื่อคนงาน สี่ คนลงไปซ่อมบ่อบำบัดน้ำเสียของตลาดสดย่านสายไหม
แต่ว่าถูกไฟฟ้าช็อตหมดสติ
แม้ว่าทีมพยาบาลจะพยายามยื้อชีวิตไว้ก็ไม่เป็นผลนะครับ
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยทยอยนำร่างของนายชาญยุทธวงศาศิลปะ

นายอภิชาติเรียงลวนและนายซอเรชาวเมียนมา
คนงานที่ตกลงไปในบ่อบำบัดน้ำเสียภายในตลาดย่านสายไหมขึ้นมาเพื่อนำส่งโรงพยาบาล
หลังทั้งสี่คนลงไปเปลี่ยนลูกลอยภายในบ่อแห่งนี้
แต่ขณะนั้นได้รับการบอกเล่าจากชาวบ้านว่าเกิดอุบัติเหตุไฟช็อตสองคนงานที่ลงไปในบ่อก่อนหน้า
เมื่อเห็นท่าไม่ดีอีกสองคนที่รออยู่ด้านบนจึงรีบลงไปช่วยเหลือ
แต่กลับถูกกระแสไฟฟ้าช็อตหมดสติจมลงไปใต้ก้นบ่อ
เสียชีวิตทันทีหนึ่งคนและบาดเจ็บสาหัสอีกสามคน
เจ้าหน้าที่รีบนำส่งโรงพยาบาลทันที
แต่หมดสติเหมือนกันนะ เบื้องต้นพอทราบไหมครับเขาลงไปทำอะไรที่นี่ก่อน ยังไม่ได้ถามนะว่าลงมาทำอะไรแต่ว่าเขาเป็นช่างประจำที่ที่ตลาด ครับผม เป็นเป็นช่าง ช่างประจำที่ตลาดแล้วก็ลง มาจะ ซ่อม อะไรประมาณ เอ่อผมก็ ใช้เชือกนะฮะร้อยตัวเองแล้วก็พยายามจะลงไปช่วย แต่พอลงไปลงไปเนี่ยมัน เขาเขาบอกเขาว่าเขาเขาลงประจำนะครับ เขาลงประจำลงมาทำความสะอาดประจำ เป็นช่าง ช่างประจำตลาดเลย ครับผมเขาลงมา อ๋อช่างประจำ ตลาด

แต่หลังทีมแพทย์พยายามช่วยเหลือทั้งสามคนอย่างเต็มที่
กลับไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้
เป็นเหตุให้ทั้งหมดนั้นเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ทางตำรวจยืนยันนะคะว่าสาเหตุของการเสียชีวิตนั้นเกิดจากการขาดอากาศหายใจ
ไม่ได้เกิดจากการถูกไฟฟ้าช็อตแต่อย่างใด
แต่อย่างไรก็ตามครับสาเหตุทั้งหมดนั้นยังคงอยู่ในระหว่างการตรวจสอบที่แน่ชัดอีกครั้งครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าขอเวลาตรวจสอบสาเหตุที่เกิดขึ้นให้แน่ชัด
พร้อมบอกว่าไม่อยากฟันทงว่าเกิดขึ้นจากสาเหตุใด
และกำชับให้ตำรวจพื้นที่เก็บหลักฐานให้ครบถ้วน
และตรวจสอบสาเหตุที่เกิดขึ้นให้แน่ชัด
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวของผู้ตาย
และเรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ เท่าที่ทราบไฟฟ้าท่านก็มาตรวจแล้ว ท่านดูท่านยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับไฟฟ้าก่อนที่เราจะฟันธงว่า ความบกพร่องเกิดจากอะไรเนี่ยต้องรอผลจากผู้ชำนาญการซะก่อน ถ้าผู้ชำนาญการบอกว่า
จากนี่นี่เราก็จะรู้ว่าเออมันเป็นความบกพร่องของผู้ใดหรือเปล่า เจ้าของตลาดยืนยันว่าเคยเตือนคนงานแล้ว
อย่าลงไปในบ่อบำบัดน้ำเสียแห่งนี้
เหตุเพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้น
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้
ไม่มีใครอยากให้เกิดความสูญเสีย
พร้อมยืนยันว่าจะเยียวยาครอบครัวทั้งหมดอย่างเต็มที่
ก็ไม่ได้คิดว่าลูกลอยยังไม่มาแล้วลงไปทำอะไร
คือเราช่วยหมดลูกเต้าอะไรต่าง

ซึ่งเราก็จะส่งเรียนหนังสือหมดทุกคนจนกว่าจะจบปริญญา
ตอนนี้เราก็ดูแลเขาอยู่เพราะเขาอยู่กับเรามาตลอด
ตั้งแต่เริ่มเปิดตลาด แล้วเขาก็ดูแลตรงนี้มาตลอด
ศพที่สูญเสียในครั้งนี้ยังมีข้อกังขาว่าสาเหตุที่แท้จริงนั้นเกิดขึ้นจากอะไร
แต่ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าช็อตหรือขาดอากาศหายใจ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนทั่วไป
ว่าการลงไปทำงานในบ่อลักษณะนี้ต้องมีความเชี่ยวชาญ
รวมถึงมีเครื่องมือที่ช่วยเหลือเพื่อเอื้อต่อการทำงาน
เพื่อป้องกันความสูญเสียไม่ให้มีโอกาสเกิดขึ้นซ้ำรอยอีก